ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยค่ะแต่สาวคนนี้เนี่ยเขามีลูกแล้วคุณแม่เนยโชติกาแต่ยังสวย
พรั่งอยู่ ฮอตไม่แพ้คุณแม่เนี่ยล่าสุดพาน้องอาคินออกงาน จะบอกว่าลูกเขาก็ฮอตนะจ๊ะ โอป้าโอป้าตัวน้อย ตาเล็กตาน้อยนะคะคุณผู้ชมซึ่ง
บอกว่าทริปที่ผ่านมาเนี่ยพาน้องอคินไปเที่ยว ทะเลเป็นอะไรที่สนุกสนานมากน้องอคินชื่นชอบมากทั้งนี้คุณแม่เนยยังแง้มถึงแพลนปั๊มลูกคนที่สองนะคะ ค่ะ
ว่าอีกไม่นานคงจะมีน้องให้น้องอคินอย่างแน่นอนค่ะ ชอบเล่นน้ำชอบเล่นทรายชอบทะเล ก็มีเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือตอน
เขาเป็นแบบอะไรที่แบบ คือมันเหมือนพอเขาเริ่มพูดได้อะค่ะเขาจะพูดหมดเลยอย่าง

แต่ว่าคุณแม่เนยเขาบอกว่าดูแลรักษาสุขภาพดีมาก
ที่บอกฟิตมากทานอาหารมีประโยชน์ออกกำลังกายตลอด
ดิฉันติดตามเขาในไอจี
คือคุณแม่หุ่นเป๊ะมากรับรองคนที่สองยังไง
ก็หุ่นเหมือนเดิมจ้าไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ